ที่อุดรธานีครับคุณลุงคนหนึ่งจะไปช่วยญาติ

ตัวเองก็ไปหักกิ่งไม้มาไล่ปัดพึ่งครับ
สุดท้ายโดนพึ่งรุมต่อยตัวเองจนตายครับ
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นรังพึ่งผีสิงหรือเปล่า

อยากให้รีบแก้ไขโดยด่วนครับไม่อย่างนั้นจะมีศพต่อไปไหม
จุดเกิดเหตุอยู่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้านดงไร่น้อยตำบลนาขา

ห่างจากถนนมิตรภาพอุดรหนองคายประมาณเจ็ดร้อยเมตร
บนต้นไม้สูงต้นนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
มันมีรังของพึ่งหลวงไปทำรังอยู่บนนั้น

เนี่ยฮะ สูงประมาณ สิบห้า เมตรนะครับจากพื้นดิน
คนที่ถูกพึ่งต่อยคนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณขวัญฤดี
บอกว่าช่วงเช้าเจ็ดมิถุนายนประมาณสักเก้าโมงเช้า
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปบ้านน้าจะชวนกันไปเก็บเห็ด

หลังจากนั้นระหว่างทางเห็นเป็นฝูง
เหมือนเป็นฝูงแมลงบินเข้ามาเกาะที่หน้าตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไร
สักพักมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วเริ่มเจ็บ
เป็นฝูงพึ่งเธอก็เลยทิ้งรถกิ้งเกลือครับ

ระหว่างนั้นคือคลานหนีด้วยโดนหนามเกี่ยวอีกต่างหาก
โชว์บาดแผลให้ดูใต้ตายังมีฝ่ามือยังมีบั้นเอวก็ยังมีครับ
พอเห็นเป็นพึ่งเท่านั้นแหละครับเธอตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ระหว่างนั้นชาวบ้านที่เขาเลี้ยงควายก็มาช่วยกันแต่สู้ไม่ไหว
พึ่งมาเป็นฝูงใหญ่เลยหนีกันไปแตกกระเจิงครับ
จนกระทั่งลุงวิเชียนอายุหกสิบเจ็ดขี่รถผ่านมา
เธอก็ตะโกนบอกอย่าเข้ามานะตรงนี้มันเป็นพึ่งฉันโดนต่อยอยู่เนี่ย
ลุงไม่ค่อยได้ยินคือลุงเขาหูตึงด้วยครับ
แต่พอเห็นว่าเฮ้ยเอ้าเขาเป็นญาติกันอะ
เฮ้ยญาติทำไมลงไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะอุ้ยหนีอะไรอยู่อะ
ลุงก็เลยไปหักกิ่งไม้แล้วเอาไปไล่ฝูงพึ่ง
คราวนี้พึ่งมันเปลี่ยนเป้าครับมาต่อยลุงแทนเจ็บหนักเลย
นำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายลุงวิเชียรตายครับ
คุณขวัญฤดีบอกว่าตอนที่ญาติมาช่วยเนี่ยโอ้ก็ช่วยกันยากนะ
จุดไฟก็ไม่ได้ไม่มีไม่มีไฟแชคไม่มีเชื้อเพลิง
กิ่งไม้หน้าฝนมันก็ชื้นจุดติดยากอีกต่างหาก
เอาก้านใบตานโยนมาครับ
คลุมด้านหลังป้องกันโดนต่อยแล้วรีบคลานหนีไปที่รถ
หลังจากนั้นเธอเลยรอดมาได้
แล้วก็รีบพาลุงวิเชียนส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายน่าจะเจ็บหนักลุงตายครับ
คุมหน้านี่มันก็ตามปูดตามหลังนี่เต็มหมดตามตัวน่ะหน้าหัวนี่ไปหมดน้าเขยนี่ก็เอาแกจะไปหาไฟมาจุดที่นี่ไม่มีแกก็เลยเอากระตานมาให้หนู
หนูก็เอามาโปกหลังหนูก็คานคานไป
แกก็จนไปถึงรถแกมุมนู้นแกก็พาขับออกถนนเลย
ถึงออกมาได้หนูอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่งั้นหนูตาย
บอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยเธอ

ตอนนี้ศพของลุงวิเชียนเนี่ยญาติก็ไปตั้งสวดที่วัดเจริญชัย

ชาวบ้านก็มาร่วมงานศพกันจำนวนมากทุกคนก็เศร้าเสียใจ

น้องสาวของลุงบอกว่าก่อนหน้านี้เคยชวนพี่ชาย
ไปอยู่ด้วยกันที่ระยองเพราะว่าพี่ชายเขาอยู่ตัวคนเดียว

พี่ชายบอกว่าเกิดที่นี่ก็ขอตายที่นี่ดีกว่า

ตอนนี้ก็พี่ชายหมดเวรหมดกรรมแล้ว

ชาวบ้านหลายคนกังวลใจมาก

คาใจคือเอายังไงดีกับไอ้รังพึ่งรังนั้น

อยากให้ทางการมาเร่งจัดการแก้ไข
เทศบาลตำบลนาขาประสานอบตนาขา

อาจจะต้องมีการกำจัดรังพึ่ง
แล้วก็จัดการแก้ปัญหานี้
วันนี้คิดว่าทุกอย่างน่าจะมีความคืบหน้าไปแล้ว

ส่วนสาเหตุที่พึ่งมันแตกรังคิดว่า
ลมแรงและฝนตกหนักด้วยก่อนหน้านี้

ค่ะ ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูเรื่องของ รังผึ้งนะคะอืม